ดนตรีของไทยประเภทหนึ่งคือเพลงหน้าพาดคือเพลงที่บันเลงประกอบกับกิริยาเคลื่อนไหว
เปลี่ยนแปลงทั้งของมนุษย์สัตว์และธรรมชาติอื่นๆ เช่นเดิน นอน วิ่ง กลายร่าง เกิดขึ้น
ศูนย์ไป ลมพัด ฝนตก เป็นต้น
เพลงหน้าพาดใช้บันเลงประกอบการแสดงของโขนและละครประกอบกิริยาสมมุติไม่แลเห็นตัวตน
เช่นการประกอบพิธีอันเชิญเทวดาเพลงบันเลงประกอบกิริยานั้นเรียกว่าเพลงหน้าพาด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน